ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะที่เมื่อวานเล่าไปว่ามีผู้เสียหายเป็นผู้หญิงคนนึง
เขาโพสต์ภาพเอาไว้ในโลกโซเชียลนะคะว่ารถของเขาเนี่ยโอ้โหพังยับเยินเลยอะ อ๋อคันนี้
ใช่ค่ะสุนัขห้าหกตัวได้อะ
รุมรถของเขากระชากจนกันชนหน้าหลุดออกมาสายฟงสายไฟเนี่ยมันกัดซะเละเลย
สาเหตุก็คือสุนัขเหล่านี้ไล่น้องแมวตัวหนึ่งแล้วน้องแมวตัวนี้ไปหลบอยู่ใต้ท้องรถคันนี้
มันก็เลยไปรุมรถคันนี้ไงเนี่ยโอ้โหแล้วแรงมันเยอะจริงจริงเจ้าหมากลุ่มนี้นะ
แล้วเล็บมันคุณเขียนมาสอนถ้ามันเข้าล็อกของกันชนหน้ามันดึงปึ๊กเนี่ยมันออกเลย มันกระชากเลยอะ
แล้วคือเจ้าของรถเขาบอกว่าคือตอนแรกเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
เขาจอดรถเอาไว้ริมถนนที่จังหวัดชนบุรีนะคะ ครับ ฮอนด้าซิตี้สีขาว อืม
แล้วเขาเห็นรถเขาตกใจมากทำไมเละขนาดนี้เลยไปดูกล้องวงจรปิดครับ
ก็เลยเห็นภาพนี้ ว่าที่ทำรถเขาพังไม่ใช่ใครที่ไหน
เป็นหมาหมู่กลุ่มนี้มันมาเป็นหมู่หกตัวเธอเลยบอกว่ายังไงดีอะ
ครับเพราะว่าไม่รู้หมาใครเป็นเจ้าของอ่า
เป็นหมาจรจัดหรือเปล่าแล้วแบบนี้เธอจะเรียกค่าเสียหายได้กับใคร เออ
นักข่าวของเราก็เลยไปที่จุดที่เกิดเหตุนะคะที่หน้าร้านแสงทองในตลาดสัตหีบ
แล้วก็คุยกับเจ้าของรถคันนี้ด้วยค่ะคุณนิชาภานิธิวณิชกิจหรือคุณอ้นนะคะ ครับ
คุณอ้นบอกว่าปกติก็จอดรถตรงนี้เป็นประจำ
เพราะบ้านอยู่ในตรอกเล็กเอารถเข้าไปไม่ได้
คืนเกิดเหตุนะคะประมาณสักหลังห้าทุ่มครึ่งไปแล้วแหละ
เธอก็จอดรถตามปกติมีแมวตัวหนึ่งวิ่งไปใต้ท้องรถของเธอ
สักพักหนึ่งมากันเลยค่ะสุนัขมาเป็นหมู่เลยค่ะหกตัวได้
สีดำสองสีน้ำตาลสี่กรูกันไปเลยอืม
แก๊งหมาแก๊งนี้ไปหยุดอยู่หน้ารถด้อมมองมองหาแมว
หมาแก๊งนี้โอ้โหทั้งแทะทั้งเล็มทั้งกัดทั้งขวน
รถของเธอนะคะกระบังหน้าหลุดออกมาทั้งชิ้น
แล้วไปกัดสายไฟด้วยทำแบบนี้อยู่เป็นชั่วโมงนะคะ
แก๊งหมาแก๊งนี้ถึงจะไปอะค่ะ
ค่าเสียหายเอาไปให้ช่างประเมินดูอย่างน้อยคือสามหมื่นนะคะ
ก็มีชุดสายไฟด้านหน้าเสียหายหมดเลย
แก้มซ้ายขวาฝากระโปรงกันชนเสียหายโอ้โหแอร์พัดลมพังหมด
ซ่อมเป็นอาทิตย์นะคะเนี่ยดูสิ่งที่พังนะ
เพราะว่าสายไฟแถวกันชนหน้าเนี่ยมันเชื่อมกันหมดฮะ
ระบบแอร์ระบบพัดลมอะไรพวกนี้มันไปหมดอะ
รู้สึกมึนค่ะมึนแล้วก็คือยังคิดอะไรไม่ออกอะ
คือวันนั้นเมื่อวานเหตุที่เกิดก็คือมึนทั้งวันเลยค่ะ
ทำอะไรไม่ถูกไปแจ้งความไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ที่ตำรวจก็คือบอกให้ลงบันทึกประจำวันแล้วก็มา มาขอกล้องดู
ขั้นตอนต่อไปก็คือตามหาเจ้าของรับผิดชอบเท่านั้นเอง
ถ้ามันไม่มีคนรับผิดชอบก็อยากจะให้เทศบาลเขามาเอาออกไป

แต่ปัญหามันยังไม่จบค่ะ
เพราะเมื่อคืนนี้คุณผู้ชม หมาแก๊งเดิมออกมาก่อเหตุ
เป็นคืนที่สองติดต่อกัน คราวนี้เป็นรถของผู้เสียหายอีกคันนึงค่ะ ครับ
อ่าจอดถัดจากจุดรถเก๋งของคุณอ้นนะคะ
ที่จอดไว้คืนก่อนนะคะ นี่ นี่ดูสิ อ่า
เจ้าของรถคือนางสาวนุชชนาธิเพ็ญพวงศิลป์ค่ะ รอยขีดข่วนเพียบเลยอะ ครับ
รอบคันนะคะ เนี่ยบางโครนล้อหน้าเอ้ยรอบคันคือโห อืม
สุนัขกลุ่มเนี้ยมันออกมาตอนกลางคืน ชาวบ้านบอกว่าจริงแล้วก่อนหน้านี้ไม่เคยเจอเจ้าหมาแก๊งนี้นะคะ ครับ
แปลกใจมากอยู่ดีทำไมถึงมันโผล่ออกมาแล้วก็มาไล่กัดเนี่ยโอ้โห
รถเขาพังไปสองคันแล้วเนี่ยณตอนนี้อะนะครับ
ตอนแรกยังไม่ได้ดูกล้องสงสัย นึกว่ากล้องมันเป็นหมา โอ้โหมาเป็นฝูงเลย
ชาวบ้านแถวนั้นบอกนักข่าวของเราว่าแก๊งหมาแก๊งนี้เป็นสุนัขจรจัดนะคะ
อยู่ชายทะเลอืมแล้วคนก็ไปให้อาหารไง
อ่ามันก็วนไปวนมาอยู่แถวนั้นน่ะครับแล้วก็เห็นคลิปแบบนี้แล้ว
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าเป็นแก๊งหมาก่อการร้าย
คือมันออกมาแล้วออกมาอีกอะเดี๋ยวฟังเสียงชาวบ้านแถวนั้นดูหน่อยค่ะ
ไฟก็เหมือนกันสายไฟมันก็มีออกมาเลยอะ ใครจะคิดว่าเป็นเป็นหมา มาเห็นตอนเช้าใช่ไหม
หมาเนี่ยเหรอคะผู้ก่อการร้าย อ๋อคือ
พอเล่าแบบนี้ดูเหมือนเรื่องขำแต่รถของผู้เสียหายเขาบอกเขาขำ
ออกจริงไม่รู้จะไปไล่เบี้ยวความรับผิดชอบจากใคร
ก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนอีกใช่ไหม

นะครับเอาไปดูแลในพื้นที่ที่ทางเทศบาล
เขามีที่เอาไว้ให้นะฮะ